เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ต้องมีการเตรียมการสำหรับการสวดพระอภิษฐรรมศพของคุณปอทฤษฎีสหวงศ์
แล้วก็ต้องเตรียมรอรับศพที่จะเคลื่อนมาจากโรงพยาบาลรามาธิบดีด้วยนะคะ
ซึ่งก็คือที่วัดกลางพระอารามหลวงค่ะ
โดยบรรยากาศตอนนี้คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดอยู่ที่วัดกลางพระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรำแล้ว

บรรยากาศช่วงเช้าที่วัดกลางพระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
สถานที่จัดงานศพของปทฤษฎีขณะนี้
พระและเนรนะครับได้จัดเตรียมสถานที่เพื่อรอรับศพปทฤษฎี
ที่คาดว่าจะมาถึงในช่วงบ่ายวันนี้ครับ
พระเนรวัดกลางพระอารามหลวงตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์
เริ่มเก็บกวาดจัดเตรียมสถานที่ศาลาพักศพศาลาสองธรรมนุภาพ
ไว้สำหรับการประกอบพิธีทางศาสนา
เพื่ออุทิศส่วนกุศลแด่ศพของปทฤษฎีสหวงอายุ สามสิบเจ็ด ปี
พระเอกละครชื่อดังที่เสียชีวิตด้วยโรคไข้เลือดออกขั้นวิกฤต
เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีเมื่อวานนี้
ซึ่งจะมีการเคลื่อนศพจากโรงพยาบาลรามาธิบดีกรุงเทพมหานครในช่วงเช้าวันนี้นะครับ
และจะถึงที่จังหวัดบุรีรำในช่วงบ่าย
โดยเบื้องต้นทางวัดได้จัดเตรียมเก้าอี้ไว้รองรับผู้ที่จะมาร่วมงานสวดอภิธรรมประมาณ สองพัน ตัว
แต่หากไม่เพียงพอนะครับก็จะจัดหาเก้าอี้มาเพิ่มเติมอีก
เพราะคาดว่าจะมีทั้งศิลปินดาราเพื่อนในวงการบันเทิงแฟนคลับรวมถึงประชาชนทั่วไปเดินทางมาร่วมงานสวดอภิธรรมศพหลายพันคน และในช่วงเช้าของวันนี้นะครับญาติของพี่น้องปอทฤษฎีรวมทั้งเจ้าหน้าที่จากทางมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์
มาช่วยกันจัดเตรียมสถานที่อีกครั้ง
และได้มีการกำหนดวันชาปนกิจในวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม

ส่วนบรรยากาศที่บ้านของปทฤษฎีนะครับ

ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรำ

พร้อมด้วยนางพิมสมัยสหวง

พ่อแม่ของปทฤษฎีและน้องชายไปรอรับศพที่โรงพยาบาลรามาธิบดี
มีเพียงแม่บ้านนะครับที่ทำความสะอาดและดูแลบ้านเท่านั้น
ได้โพสต์ข้อความไว้อาลัยแก่การจากไปของปทฤษฎี
รวมถึงจะเป็นเจ้าภาพนะครับสวดอภิษฐรรมศพในวันนี้
โดยจะมีนายเนวินชิดชอบและนางกรุณาชิดชอบ
พร้อมนักเตะฟุตบอลสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะมา
จะมาร่วมสวดอภิษฐรรมศพด้วยครับ

คาดว่าจะมาถึงในช่วงบ่ายวันนี้
โดยจะมีกำหนดการนะครับในเวลา สิบหก นาฬิกาจะเป็นพิธีรดน้ำศพ
เวลา สิบเก้านาฬิกาจะเป็นพิธีสวดอภิษฐรรมศพ

รายงานจากวัดกลางพระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ครับ